เมื่อวานี้เรานำเสนอข่าวไปค่ะเป็นข่าวที่มันเกิดขึ้น
มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าดิฉันขับรถไปแล้วก็ไปกดเงิน
พอกดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วระหว่างทางกลับบ้านค่ะ
มีมิจฉาชีพขับรถมาตามประกบฉันแล้วก็บอกว่าทำทีเป็นคนดี
รถกระจกลงนะคะแล้วก็บอกว่ามีอะไรไม่รู้ติดท้าย
ใต้ท้องใต้ท้องรถพี่อะจอดจอดจอดจอด
และหลังจากนั้นอันนี้คือข้อมูลที่เธอพูดกับตำรวจนะ
พอเธอบอกว่าพอเธอจอดรถปุ๊บโจรอ้วนผอมที่มันขับรถมาเนี่ย
กรูเข้ามาเลยมาหยิบเงินสามหมื่นห้าพันบาทที่เธอกดมาจาก เอ ที เอ็ม
แล้วก็เอาไปหลบหนีลอยนวลนี่คือข้อมูลที่เธอให้กับตำรวจนะ
และทีมข่าวก็ไปถ่ายด้วยเมื่อวานนี้เหตุการณ์เนี่ยเธอบอกมันเกิดตรงจุดนี้เลย
ระหว่างทางกลับบ้านแต่สรุปสุดท้ายนี้คุณผู้ชมค่ะ
ข่าวนี้เป็นข่าวโอละพ่อโอละแม่โอละลูกโอละทั้งครอบครัวไปเลยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะเรานำเสนอข่าวไปเสร็จปุ๊บ
บอกว่าเกิดขึ้นที่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เกิดการสอบปากคำขึ้นสิคะ
มันเป็นคดีนางสาวน้ำทิพย์คนที่ให้ข้อมูลว่ามีคนร้าย
เป็นผู้ชายรูปร่างอ้วนผอมสองคนมาชิงทรัพย์ของเธอเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุตำรวจวิทยุสกัดจับโจรอ้วนผอมค่ะ ก็หลังจากเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาก็ต้องสกัดจับกันนะนะแต่ไร้วี่แววค่ะ
พร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าตู้เอทีเอ็มและตามเส้นทางต่าง
เพื่อติดตามจับกลุ่มเจ้าโจรอ้วนผอม ต่อมาชุดสืบสวนสพอูทอง
และชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดเชิญตัวผู้เสียหาย
ก็คือนางสาวน้ำทิพย์นามสมมุตินะ
มาโรงพักสอบปากคำเพิ่มเติมอีกซิ
เพราะตำรวจไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยค่ะและจากการสอบปากคำผู้เสียหาย
พฤติการของคนร้ายมันเริ่มไม่สมเหตุสมผลและก็เริ่มมีพิรุธหลายจุด
แต่หลังถูกสอบปากคำอีกครั้ง นางสาวน้ำทิพย์ตอนนี้เริ่มพูดจา
และท้ายสุดค่ะยอมรับออกมาว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่มีจริงค่ะคุณตำรวจ
ดิฉันกุเรื่องขึ้นมาเพื่อเพื่อโกหกสามีค่ะ
เพราะเอาเงินของสามีที่กดออกมา สามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย
จะต้องเอาไปให้สามีสามีทำอาชีพเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างเนี่ยนะคะ
เอาเงินของสามีก้อนนี้ไปเล่นพนันออนไลน์หมดตัวเลย

เพราะอะไร เราเอาเงินไปใช้อะไรหมดหรือไง ตรงๆเลยเอา บอกตรงๆเลย

ขึ้นเลย ครับ เออ เรา

ให้ตำรวจวิ่งกันไปเนี่ยคือเราไม่ได้เรื่องจริง

ตอนแรกที่บอกว่าไปกดหน้าตู้สายตรวจเนี่ย
สรุปไม่ได้กดใช่ไหมแล้วโอนไปทั้งหมดกี่หมื่น
พนักงานสอบสวนสภ.อู่ทองค่ะต้องแจ้งข้อกล่าวหากับนางสาวน้ำทิพย์นะคะ
แจ้งความเท็จและถูกควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ